ก็เห็นชอบให้บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
เดินรถเชื่อมต่อสถานีเตาปูนบางซื่อ
คาดว่าจะวางระบบแล้วเสร็จแล้วก็เปิดบริการเดินรถได้
ภายในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ
สามารถที่จะเข้าไปติดตั้งระบบและอาณสัญญาณ
เพื่อเดินรถเชื่อมต่อ๑สถานี
ระหว่างสถานีเตาปูนของสายสีม่วงหรือสายฉลองรัฐ
และสถานีบางซื่อของสายสีน้ำเงินหรือสายเฉลิมรัชมงคล
ได้ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป
เพื่อให้สามารถดำเนินการแล้วเสร็จ
และเปิดบริการเดินรถได้ในเดือนมีนาคมปีหน้า
นายพิรยุทธ์สิงห์พัฒนากุลผู้ว่าการรฟมระบุนะครับว่า
หลังจากคณะกรรมการรฟมมีมติเห็นชอบ
ทางรฟมจะรวบรวมรายละเอียดให้แล้วเสร็จ
เพื่อส่งให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาภายในสัปดาห์นี้
จากนั้นก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
ว่าจะเซ็นสัญญาได้ในเดือนธันวาคม
ก่อนหน้านี้นะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งประกอบด้วย
สายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางซื่อ
สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคร์
และช่วงบางซื่อท่าพระมีปัญหา
ในการเชื่อมต่อและร่วมใช้ระบบรถไฟฟ้า
การพิจารณาคัดเลือกเอกชนและการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน
ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เร่งรัดขั้นตอนการดำเนินงานให้เร็วขึ้น
โดยมอบหมายให้กับบอร์ดรอฟอร์มอดำเนินการ
โดยไม่ต้องผ่านคณะกรรมการมาตรา สามสิบห้า
ของพรบการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐครับ